เรื่องของการศัลยกรรมทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้

นี่จะบอกว่าทำไปทำมานะคุณ

จะยัดจะเสริมเติมแต่งอะไรเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย
อันนี้พี่หญิงแย้เป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมนั่นเองนะคะ
แล้วคือทำมาก็ไม่ได้ปิดบังด้วย

ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย
ว่าเป็นยังไงกันบ้างของพี่หญิงแย้เนี่ยเจ็ดรายการ
เห็นแผลกันไปตะลึงกันทั้งโซเชียลกันไปแล้ว
ไล่กันมาติดไม่รู้กลัวน้อยหน้าหรือยังไงนะคะ
สำหรับอดีตนางงามน้ำเพชรตียาภาค่ะ
ก็อยากจะมีใบหน้าสวยอย่างพี่อ้ำนะคุณ
คือเอารูปพี่อ้ำไปให้คุณหมอดู
ไม่ได้ไปหาหมอดูนะเอาไปให้คุณหมอทำศัลยกรรมเนี่ย
ดูว่าเอาแบบนี้ค่ะ เอาบล็อกนี้ เอาบล็อกเนี่ย พี่อ้ำ
จมูกเติมไขมันทำสเต็มเซลล์ตัดกรามเหลาคางดูดไขมัน

ดิฉันรู้แล้วว่ามันเจ็บนะแต่ฉันอยากรู้ว่าเอาตังค์จากไหนทำเยอะขนาดนี้
จริงคุณกว่าจะสวยเนี่ยก็ต้องกัดฟันทนกันเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
เห็นภาพใบหน้าบวมแบบนี้มีเครื่องมือแพทย์พรุงพลังเต็มไปหมด
หวาดเสียวแทนไม่ได้เป็นกำลังใจให้น้ำเพชรนะคุณ
บางคนเนี่ยสวยปลอดภัยได้อย่างใจสั่งนะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอย่างที่ตอนนี้กำลังมีการแชร์กันเยอะ
แล้วก็ตามสืบตามขุดกันว่าตกลงว่าเมย์ไปทำหน้าที่ไหนมา

ก่อนหน้านี้เนี่ยเมจิรนันเธอเล่าอุทาหรณ์สุดสยอง
เป็นพิษของการทำศัลยกรรมที่เกาหลี
บอกเลยว่าครั้งนี้เจ็บปางตายค่ะ
นี่คุณค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อย
คือภาพค่อนข้างจะหวาดเสียวนะครับคุณผู้ชม
เมย์เนี่ยโพสต์ลงเองลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่านี่แหละคือผลจากการเข้ารับการผ่าตัดหน้าอก
แล้วก็ทำตาด้วยเธอเล่ามาเป็นพาร์ทนะ
แบ่ง part หนึ่ง part สอง part สามให้ได้ติดตามกันเป็นซีรีส์เลย
ในส่วนของพาร์ทที่สามเธอเล่าในความผิดปกติ
บอกว่าหลังจากที่เธอเริ่มมีการผ่าตัดเนี่ยมันมีอาการปวดแสบปวดร้อนภายใน
ทรวงอกค่ะ เหมือนมีน้ำกรดไหลแสบอยู่ภายในหน้าอกลุกเดินแทบไม่ไหว คุณหมอเองเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นอาการเจ็บปวดตามปกติหลังผ่าตัดนะคะ คนผ่าหน้าอกก็ต้องเจอแบบนี้ เ ธอไม่เคยทำ ยังใจเย็นอยู่ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง อืมค่ะเออค่ะเออ ยังใจเย็นอยู่อืม
อันนี้คุณหมอว่าอย่างนั้นแต่เธอบอกว่าคำว่าดีขึ้นไม่มีเลยค่ะ
กลับยิ่งเลวร้ายมากขึ้นเลือดก็ออกมากขึ้น
ถึงขนาดที่ว่าเธอเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าอยู่ต่อเกาหลีคงจะตายที่นี่แน่นอน
เธอว่างั้นก็เลยหิ้วถุงระบายเลือดกลับเมืองไทยค่ะ
หลังจากเอาถุงระบายเลือดกลับก็ยิ่งซุดเข้าไปใหญ่
เธอบอกว่าโอ้โหทรมานหนักกว่าเดิมคิดแล้วว่าอาจจะต้องตายนะ
ให้คุณแม่ขับรถไปคลินิกเพื่อฉีดยาบรรเทาอาการ
หนักเข้าหนักเข้าร่างกายไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
ผอมเป็นซี่โครงไก่เลยเธอว่าอย่างนั้นแล้วก็ตัวซีดด้วย
เห็นตัวเองแล้วเธอบอกว่าพูดคำเดียวเลยว่าเหมือนศพเดินได้
จนกระทั่งเธอไปตรวจเลือดแล้วก็พบว่ามันน่ากลัวกว่านั้นอีกคุณ
ยังไงคะติดเชื้อแล้วก็ตับอักเสบ
อายามันเป็นข้างในแล้วอะ มันอยู่ข้างในแล้วนะตอนนี้
เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีในวันที่ร่างกายของเธอเริ่มฟื้นตัวแล้ว
คือหลายคนบอกว่าเมย์เนี่ยคือไปทำมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวดีขึ้นแล้วผ่านมาหกเจ็ดเดือนแล้ว
ก็ฟื้นตัวกลับมาได้ก็เลยมาเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้ว่าเออเป็นเกาหลีเป็นอะไรมันดี
หรือว่าจะเป็นเมืองไทยหรืออะไรก็ตามแบบร้านดังหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ขณะเดียวกันที่เรื่องก็ต้องร้อนไปถึงเอเจนสาวไทยค่ะ
ที่คุณเมย์พาดพิงถึงในเฟซบุ๊ก
ก็ได้โพสต์ข้อความลงไปในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ

เจนคือคนที่จะพาคุณไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี
ตัวแทนเชอรี่เอาเปล่าเนี่ยราคาพิเศษนะได้ราคานี้เธอดูราคานี้
ถ้าฉันไปเองสมมุติห้าหมื่น

สมมุตินะสมมุติสมมุติประมาณนี้นะคุณผู้ชม
เจนเขาก็โพสต์ว่าขอบคุณทุกกำลังใจจากคนที่ส่งมา
ยังขอบคุณกำลังใจนะแต่ก็ไม่ได้ชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับคุณเมย์นะคะ
ขณะที่ทีมข่าวเราเองก็พยายามอยากจะขุดเผือกแหละอยากจะรู้
ว่ามันจะจบลงยังไงตกลงจะยังไงดีคะคุณมี การเคลียร์กันยัง ไง เออนะคะก็ เขายังไม่ตอบมา อืม ได้เรื่องมาว่าเขายังไม่ตอบมาค่ะ ตกลงได้ เรื่องไหมเนี่ย เอาใจใส่ เอาใจใส่ไป ค่ะ เอ้าเหรอ คิดว่าตอบมาแล้ว เอ้า นะคะ
มีคลินิกโรงพยาบาลที่ดีก็ดูนิดนึง
ไม่ใช่ว่าก่อนจะไปหาหมอ

แล้วก็ทุกคนด้วยที่กำลังจะตัดสินใจทำศัลยกรรม
เช็คให้ดีให้รอบครอบอย่าดูเพียงแค่ว่าราคาถูกแล้วไปทำนะจ๊ะ